เพื่อคนไทย

เราได้รู้เรื่องราวชีวิตและไลฟ์สไตล์ของเจ้าบาส

ถึงเรื่องราวความรักและที่มา
ของฉายานักเตะยอดกระตันยู
แต่เรื่องราวของเจ้าบาสยังไม่จบเพียงเท่านี้
เขายังมีความฝันอีกอย่างหนึ่ง

ความฝันของเขาคืออะไรกันแน่
ถ้าบาสไม่ได้เป็นนักฟุตบอล จะไปทางไหน อยากชอบผมชอบดูบอลอยู่แล้ว แล้วก็อยากถ้าเกิดคิดว่าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอยากที่เป็น

ประมาณนี้ แหมใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าแบ็กซ้ายหน้าหล่อของเราจะมีความฝัน
จะเป็นนักพากย์ฟุตบอล มารายการเราทั้งทีครับ ผมเลยมีบททดสอบกันแบบสดๆ กับการเป็นนักพากย์ฟุตบอล
ผมเลยเลือกแมตช์การแข่งขันที่คนไทยลุ้นกันแบบสุดๆ
มาให้เจ้าบาสเนี่ยลองสักหน่อย
กับแมตช์ที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรัก
เราไปดูลีลาการพากย์ฟุตบอลของเจ้าบาสกันดีกว่าครับ
นี่นะฮะเป็นคลิปนะฮะทีมชาติไทยกับทีมอิรักนะฮะ
ในบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะ
ถ่ายทอดโดยนะฮะไทยรัฐทีวีนะฮะช่องสามสิบสองครับ
นี่ก็อะลงนะฮะลงสนามแล้วครับ ทีมชาติอิรักนะฮะ

ตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยวันนี้นะครับ
มาแล้วฮะมีการแลกธงนะครับ
ธีรศิลป์ยังไปไม่ได้ครับ

คุณเก้าอนันต์หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ

กวิน โอ้โห วินบินได้นะฮะหมายเลขหนึ่งกวิน บินได้ ครับ

แล้วเป็นโอกาสของอิรัก

ลูกนี้ไปเล่นยากครับสุรินันท์พุกหอมเกือบมอบของขวัญให้กับผู้เล่นอิรักครับ
ลูกนี้ไทยได้ลุ้น ปกเกล้ายิง

เวลาซ้อม พิรักษ์มาอีกทีเข้ากลางแล้ว เข้าขวายิง
เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหหมายเลขเจ็ดฮะขึ้นนำไปแล้วฮะอิรัก
กลางครับ แล้วผู้เล่นทีมชาติไทยไม่มีใครเข้าบล็อกเลยครับ
แล้วมีโอกาสได้ยิงลูกนี้หมดสิทธิ์ครับกวิน
เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับการพากฟุตบอลครั้งแรกของเจ้าบาส
ลีลาไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
แต่เพื่อเป็นการยืนยันว่าเจ้าบาสมีแววในการเป็นนักพากย์ฟุตบอลหรือเปล่า
ผมเลยส่งคลิปนี้ไปให้คุณเจ
วรปักษ์อรุณภักดี ผู้ประกาศข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวี
ไปชมกันซะหน่อยว่าเจ้าบาสพอจะมีแววเป็นนักพากย์ฟุตบอลกับเขาบ้างไหม
วินาทีแรกที่เห็นเท่าที่ถามทีมงานบอกว่าเป็นการเห็นภาพครั้งแรกของบาส
แล้วบาสทำได้ขนาดนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับเช่นเดียวกันน้ำเสียงของบาสเนี่ยน่าจะมาทางผู้บรรยายเป็นผู้บรรยายหลัก
ไม่ใช่ผู้บรรยายรองด้วยซ้ำไปและที่สำคัญเนี่ยบาสก็มีพรสวรรค์ในการใช้เสียงพอสมควร
อารมณ์ร่วมกับเกมดีเนื่องจากว่าตัวเองเป็นนักเตะด้วย
แต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเรื่องของข้อมูลซึ่งตรงนี้อาจต้องอยู่กับข่าวแต่ว่ามันมันไม่ยากหรอกครับมันใช้เวลาแป๊บเดียว
แต่วันนี้เลือกสถานที่มาที่นี่นะครับ
มีกิจกรรมพิเศษระหว่างแท่งกับบาสนะฮะ
เราจะได้ประลองความเร็วกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ดูว่าแท่งกับบาสใครจะแน่กว่ากันครับ
ลีลาในสนามบอลเนี่ยผมยกให้เจ้าบาสครับ
แต่ถ้าลีลาในสนามรถแข่งโกคาร์ทเนี่ย

เต้นคลาสจุดท้ายนะครับ
ไอพี่มองวัลแล้วโทษค่ะ

สนุกสนานมากเลยนะครับวันนี้ได้รับรู้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบาสนะฮะในแง่มุมต่างๆ
รวมไปถึงเส้นทางในการเป็นนักฟุตบอล
และวันนี้ได้มาทำกิจกรรมสนุกนะครับขับโกคาร์ทกันเป็นครั้งแรกด้วย

วันไหนนะครับว่างเว้นนะครับอยากจะพักผ่อนคลายเครียดก็มาที่นี่เลยนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ

เชียร์บอลไทยกับซิโก้ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงเวลาดีๆนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีกดมาเลยนะครับช่อง สามสิบสอง นะฮะ
หรือว่าติดตามนะครับความเคลื่อนไหวนะครับทีมชาติไทยฟุตบอลไทยนะครับ
วันนี้เราสองคนแท่งบาสลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับครับ
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับในเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
วันนี้เรามีโอกาสนะพี่แท่งพาไป ทำกิจกรรมสนุกนะครับ
กับ บัสพิรพัฒน์อยากให้แฟนบอลนะครับได้ ส่งคำถามเข้ามาเยอะ
อยากให้พี่โก้ ไปทำกิจกรรมอะไรกับน้องนักฟุตบอลนะครับ
เขียนเข้ามาก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามนะฮะเชียร์บอลไทยกับซิโก้
แล้วก็เราจะมีเรื่องราวดี มาพูดคุยกันแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า

เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย